คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องไอซ์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบคำถามในแต่ละข้อนะครับจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
กุญแจนะฮะจะมีเวลาไขทั้งสิ้นยี่สิบวินาทีซึ่งภายในตู้โบนัสนะครับจะมีเงินโบนัส หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งตู้ ห้าพัน บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง
ความรู้ทั่วไปสำหรับเด็กครับ

เอาหนูนั่งรถเข็นไปขายของ

ผักชนิดใดไม่ใช่สีเขียว

แครอทไม่ใช่ผักสีเขียวนะฮะแต่เป็นสีส้มนะครับ
ส่วนตัวเลือกอื่นนั่นก็คือล้วนแต่มีสีเขียว

ตอนนี้ครอบครัวของน้องไอซ์จากจังหวัดพระนครศรียุธยาได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เย้

เราจะเป็นอย่างนี้ไปทุกข้อทุกข้อนะครับ
ขอให้โชคดีทุกข้อนะพ่อเล็กนะครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องอาหารครับ
เป็นแม่ค้าขายของในโรงเรียนวัดตลาด

หนูขายข้าวผัดกะเพราไข่ดาว

อุ้มน้องน้ำไปใส่รถเข็น
ก็จะขายของจนถึงสองโมงเช้า
แล้วก็เก็บของกลับมาบ้าน

จัดอาหารราดบนข้าวอย่างละห้าจาน

แอนทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้
เวลาที่ใช้ไปทั้งหมดนะครับสองนาทียี่สิบห้าวินาที
เอาละครับสองข้อแล้วนะครับในตอนนี้
ครอบครัวของน้องไอซ์จากจังหวัดพระนครศรียุธยาครับ
ได้รับทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ครึ่งทางผ่านไปแล้วมาลุ้นกันต่อเลยนะครับ

เรื่อง ประวัติศาสตร์ระดับชั้นปสี่ครับ
หนูต้องตื่นตีห้าทุกวันช่วยแม่ทอดขนมปัง
ทำเสร็จหมดแล้ว แล้วก็อาบน้ำแต่งตัว
หนูก็จะช่วยแม่กับพ่อดูน้อง
น้องน้ำก็เป็นโรคดูเชนครับ
กล้ามเนื้อเสื่อมขาไม่ค่อยมีแรงครับ
เวลาเขาอยากไปไหนหนูก็จะเอานั่งรถเข็นเข็นครับ
เวลาเขาหิวน้ำหนูก็จะเอาน้ำให้กิน

หนูอะฝันว่าถ้าหนูมีเงินเยอะๆหนูจะเอาเงินมาสร้างบ้านใหม่ครับ คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือวัดใดที่ไม่ได้สร้างในรัชสมัยของพระเจ้าอู่ทอง ตัวเลือกที่สามครับ

วัดราชบูรณะสร้างขึ้นในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง
หรือเจ้าสามพระยาพระมหากษัตริย์รัชกาลที่๗
แห่งอาณาจักรอายุทยาครับ
ตอนนี้ครอบครัวของน้องไอซ์จากจังหวัดพระนครศรียุธยานะครับ
ได้รับทุนสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
เอาละเหลืออีกหนึ่งข้อนะฮะ
ข้อที่เหลือก็คือเรื่อง

ตอนนี้ผมมีอาชีพรับจ้างทั่วไปครับ ได้ไปทำงานก่อสร้าง
แล้วก็มีรับจ้างซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับ รายได้เป็นค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยบาท
ห่วงลูกของเมียครับเวลาเดินเหินขึ้นลงกระดาย
กลัวจะตกหล่นลงมาขาหักมั่งแขนหักมั่งครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือพระพุทธรูปองค์นี้มีชื่อว่าอะไร
ข้อหนึ่งครับพระพุทธไตรรัตน์ครับ ซึ่งเป็นคำตอบที่
เลือกให้ดีแล้วขอให้ได้โบนัสอย่างที่
ตั้งใจเอาไว้นะครับครับเพราะฉะนั้นกุญแจต่อชีวิตดอกที่หนึ่ง

จะไขคนเดียวหรือสมาชิกในครอบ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
ครับ ไม่ออกลูกออกไปปิดไปไปเลยถ้าไม่ออกรีบเปลี่ยนตู้เลยนะครับอย่าไปเสียเวลากับมันออกแล้วครับมาลูกอย่าเปิดเออไปไปไปไปพ่อ เอาออกแล้วครับ

นะครับผมจะเริ่มจากตู้ที่สองก่อนนะฮะ ว่าครอบครัวน้องไอซ์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจะได้โบ
นัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ โบนัสหลังตู้ที่หนึ่งครับจะได้โบนัสกลับไป
บ้านเท่าไร หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
มาดูตู้ที่เหลือนะฮะว่าหนึ่งหมื่นบาทอยู่ที่ตู้ไหนนะครับ
โบนัสหลังตู้ที่สามคือ

โบนัสหลังตู้ที่สี่คือ หนึ่งหมื่น ห้าพัน

น่ารักมากเลยเขาเป็นคนที่คิดบวกต้องคิดอย่างนี้นะลูกนะ

จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
พร้อมข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

กินได้อีกหลายเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นกับข้าวกับปลาก็คงไม่ต้องเสียเงินจับจ่ายมันก็อาจจะเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ
ผมอยากให้เอาเป็นตัวอย่างนะคุณผู้ชมนะแล้วก็คิดดีคิดบวกนะครับ
กำลังใจนั้นคือยาวิเศษที่จะเยียวยาทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นความยากจนหรือความเจ็บป่วย
ขอให้ทุกคนในครอบครัวให้กำลังใจกันและคนในสังคมส่งกำลังใจให้กันและกัน
ก็จะทำให้ครอบครัวของน้องไอซ์นะครับเดินผ่านวิกฤตนี้ไปได้
มาช่วยกันเติมกำลังใจให้กับครอบครัวน้องไอซ์คนละเล็กละน้อย
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้ฝากคุณผู้ชมที่น่ารักไว้ด้วยนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวน้องไอซ์จากพระนครศรีอยุธยานะครับขอบพระคุณอย่างสูง ค่ะ ขอบคุณ ครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
และก่อนจากกันวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวน้องไอซ์ว่า
เขามีวิธีมองบวกบวกพลังต่อชีวิตได้ยังไงบ้าง
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชยามิชัยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิตโดยเครื่องดื่มกระทิงแดง
วันที่ครอบครัวเราช็อกมากที่สุดคือวันที่คุณหมอบอกว่าน้องน้ำเป็นโรคดูเชนจะเดินไม่ได้
แล้วอาจจะต้องเจาะคอในอนาคต
แต่เราเป็นพ่อเป็นแม่จะมัวท้อไม่ได้เสียใจไม่ได้
ไม่งั้นลูกจะทำยังไงฉะนั้นเราจึงต้องมองบวก
คิดว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรามันทำให้เรารักกันมากขึ้น
และเราได้เห็นพลังจากลูกๆและลูกๆเป็นกำลังใจให้เราได้สู้ต่อไปค่ะ
เราเหนื่อยได้ท้อได้แต่อย่าถอย
ถ้าวันนั้นถ้าเราไม่คิดบวกก็คงจะไม่มีวันนี้ครับ
ขอแค่จับมือไปด้วยกันก็เป็นพลังบวกให้มีแรงเดินหน้าต่อครับ
รู้สึกดีใจที่ได้มารายการเกมต่อชีวิตนอกจากจะได้ทุนไปต่อชีวิตแล้ว
เรื่องราวของเรายังทำให้อีกหลายครอบครัวได้รู้จักกับโรคดูเชนค่ะ
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวมองบวกบวกพลังใจให้ไปต่อ
ทำทุกอย่างเพื่อลูกของเรานะครับ
ส่ง กำลัง ใจให้ ทุกคนนะ คะ ส่งกำลัง ใจให้ทุกคนนะครับ
ผมเป็นลูกบุญธรรมของแม่เล็กกับพ่อเปี๊ยกเขาเลี้ยงดูผมมาตั้งแต่แบบ
หลังจากที่พ่อเปี๊ยกทำงานไม่ได้แม่เล็กเขาก็รับภาระทำงานหนักมากขึ้น

แบ่งเบาภาระเขาจะได้ไม่ต้องทำงานหนัก
ปรุงราดหน้าจำนวนสิบห้าชามภายในเวลาสามนาที

ได้หรือไม่ได้ครับ

ทำได้ จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

โปรดติดตามตอนต่อไป